ของการส่งกำลังใจนะครับที่สปลาวอย่างที่ทราบกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติอย่างหนักเหมือนกันนะครับ
เขื่อนแตกเนี่ยนักกีฬาที่อยู่ที่บ้านเรา
ที่เป็นนักกีฬาจากประเทศลาวเล่นอยู่ในไทยลีก
รวมถึงนักกีฬาอาชีพของที่ลาวเองเนี่ย
เขาก็ร่วมส่งกำลังใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องของโครงการเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยนะครับ

แล้วก็มวลน้ำมหาศาลเนี่ยก็ไหลท่วมหมู่บ้านอย่างที่ข่าวหลักเขาเสนอกันไปนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนักเตะที่ค้าแข้งในไทยที่เป็นคนลาวก็คือ
สุขพรวงเชียงคำกองกลางศรีสะเกดนะครับ

บอกให้พี่น้องเพื่อร่วมชาติผ่านพ้นเหตุการณ์รายนี้ไปให้ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะกัปตันทีมชาติสปปลาวค่ะอย่างโทนิล่าศรีบุญเฮืองนะคะ
ที่ตอนนี้แข่งขันอยู่กับ
หรือที่สี่ในโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
ก็โพสต์เฟซบุ๊ก ผ่านเฟซบุ๊คของสโมสรแสดงความเสียใจ
แขวงอัตตปือที่ประสบภัยน้ำท่วม

ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้
สโมสรล้านซ้างยูเนเต็ดหรือว่าล้านช้างที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ
หนึ่งในทีมชั้นนำของลาวพรีเมอร์ลีก
ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอสื่อถึงความเสียหาย
แล้วก็ผลกระทบที่มันเป็นวงกว้างจริงจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้
ซึ่งล้านซ้างก็มีฐานที่ตั้งในนครหลวงเวียงจันทร์
ก็ร่วมมือกับทางล้านซ้างเซ็นเตอร์
ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคอาหารเครื่องใช้จำเป็นต่างมากมายครับ
ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังประสบภัยอยู่ค่ะ
จากนี้ก็ยังเชิญชวนแฟนบอลนะคะ
มาร่วมกันประมูลลูกฟุตบอลแม่โขงครับ สองพันสิบ
ที่มีนักเตะ มีมาเซ็นลายเซ็นครบทั้งทีมด้วยนะคะ
ก็จะนำเงินไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
เปิดประมูลเริ่มต้นที่ สองพัน บาท
แล้วก็จะปิดประมูลวันเสาร์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้